คนเรามันวัดกันที่หน้าตาที่การแต่งตัวไม่ได้จริง
แต่งตัวดีใช่ว่าจิตใจจะดีเหมือนการแต่งตัว

ถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงที่เขาเดินขึ้น

เนี่ยตามอย่างนี้เลยขนาดน้องใส่กระโปรงยาวขนาดนี้นะ
ยังพยายามตามประกบพยายามจะถ่ายให้ได้
คือจับรวบตัวได้นี่ของกลางเต็มมือถือเลยคุณ

เป็นพลีตแบบนี้มันก็แบบบานแล้วเวลาเดิน

อย่างสั้นสุดเนี่ยมันก็ต่ำมากแล้วนะคุณ

เพราะฉะนั้นโอ้โหเนี่ยระมัดระวังกันด้วย
บอกชื่อเลยละกันนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านาย
วราวุฒิศรีเฉวงทรัพย์อายุสี่สิบปี
ตำรวจสนบางซื่อจับตัวได้
ขณะกำลังเอามือถือยื่นไปถ่ายใต้กระโปรงเด็กเลยเหยื่อเลยนะคะ
ผู้เสียหายเขารู้ตัวคุณ

กรี๊ดเลยอะกรีดร้องขอความช่วยเหลือจากรอปภเลยนะคะ
รอปภก็รีบแจ้งตำรวจที่เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ตรวจสอบทันที
ไปคว้ามือถือมาดูเนี่ยเห็นเลยเป็นวีดีโอที่กำลังอัดอยู่อะค่ะ
ยึดมาปุ๊บโอ้โหเป็นร้อยคนนะคะ
เต็มแกลลอรี่ไปหมดเลยมีแต่ภาพใต้กระโปรงใต้กระโปรงใต้กระโปรงเนี่ย
นายวราวุฒิบอกว่าทำจริงครับ
แล้วก็แอบถ่ายรายอื่นตามคลิปที่เห็นในโทรศัพท์ของกลางด้วย
แต่เขาไม่ได้ถ่ายเอาไว้เพื่อไปขายต่อไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์หรืออะไรนะ
ก็ทำหลายครั้งแล้วแหละก็มาเป็นร้อยขนาดนั้นอะ
เขาจะเลือกเหยื่อก่อนใครหน้าตาดีหน้าตาถูกใจ
ก็จะเล็งไว้ล็อกเป้ารอเหยื่อเดินขึ้นบันไดไปสักสองสามขั้น
แล้วค่อยเดินตามหลังแกล้งทำยืนตัวตรง
คนด้านหน้าจะได้คนด้านหลังจะได้ไม่ต้องสงสัย
แล้วค่อยสอดมือถือไปบันทึกภาพใต้กระโปรงค่ะ

ข้อหากระทำการอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย

บทลงโทษหนักกว่าอนาจารย์ทั่วไปนะคะ
ดิฉันกำลังลองทดลองยืนแล้วก็กำลังดูอยู่ว่า
ถ้าเกิดว่ายืนตัวตรงแล้วแบบแอบเอามือถือสอดใต้กระโปรง
ถ้าถ้าเดินตามอย่างนี้มันคงได้จังหวะแบบ
คือเขาบอกว่าให้ขึ้นไปก่อนประมาณสักสองถึงสามขั้นไง
มันก็จะสอดแบบนี้ อย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไป